ท่านผู้ชมครับคุณยายทองคำครับท่านผู้ชมยังจำได้ไหมฮะ
คุณยายวัยเก้าสิบสี่ปีอาศัยอยู่ตัวคนเดียวที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ในซอยผนโยธินห้าสิบสองนะครับที่ห้องของคุณยายเนี่ยโอ้โหเก็บขยะไว้เต็มเลย
จนล้นทะลักมาอยู่ที่หน้าห้องคนที่จะต้องเดินผ่านนี่แบบ
ต้องเบียดเลยอะนะ คือต้องเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแล้วไปอ้อมแล้วก็มาลงอย่างเงี้ย
อย่างนั้นคุณต้องเดินแทรกผ่านกองขยะอย่างเงี้ยถามว่ายายเก็บไว้ทำไม
ค่ะ ก็ยายไม่มีอาชีพอะไรนี่นะยายก็ไปเก็บของเก่าเก็บขยะเอามาไว้เนี่ย
เพื่อรอขายค่ะนะที่มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เพราะบางอย่างบางชิ้น
ก็เก็บเอาไว้รอเวลาคุณเขียนมาสอน เพราะเอาไปขายตอนนี้ราคามันก็ไม่ดี อืม
ค่ะ เนี่ยก็ให้มันได้ราคาดีก่อนค่อยไปขายคือของเก่าก็เป็นช่วงเวลานะ
บางทีราคาก็ขึ้นราคาก็ลงอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่าคนที่เขาเป็นลูกบ้าน
อยู่ในคอนโดเดียวกันบอกว่าอย่างนี้มันไม่ไหวอะยาย ทั้งความไม่สะ
วกในการที่จะเดินผ่านอยู่ชั้นเดียวกันหรือว่ากลิ่นเกลิ่นเนี่ยไปทุกชั้น
เลยนี่นะฮะหลังจากที่มีคนร้องเรียนเข้ามายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
เราได้นำเสนอไปเนี่ยทางคอนโดเองนะครับทางเขตเองนะฮะเขตสายใหม่
ทราบเรื่องแล้ววันนี้ก็นัดหมายกันว่าเดี๋ยวจะมาช่วยคุณยายหน่อยนะ
คุณยายทองคำนะครับวัยเก้าสิบสี่ปีนะครับคนเก่าคนแก่ของคอนโดแห่งหนึ่ง
ในซอยผลโยธินห้าสิบสองเขตสายไหมกรุงเทพนะครับอยู่ที่นี่มาสามสิบปี
ยายอยู่ชั้นสองนะฮะคอนโดมีห้าชั้นเก้าสิบเจ็ดห้องค่ะคุณยายอยู่ชั้นสอง
นะครับ ห้องที่อยู่ใกล้ๆคุณยายนี่ก็จะเจอหนักสุดชั้นเดียวกันก็
หนักสุดนะครับ วันนี้เราไปหาคุณยายนะฮะคุณยายก็นั่งพับถุงพลาสติก
กองโตอยู่หน้าห้อง วันนี้คุณยายก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่ฮะพูดคุยกับนักข่าวของเรา
เป็นอย่างดีนะครับทุกผู้ชมครับแต่ว่าที่ห้องก็ยังเต็มไปด้วยขยะเหมือน
เดิม ขวดน้ำพลาสติกกล่องกระดาษนะฮะเศษอาหารเสื้อผ้านะครับ คือถามว่า
แล้วยายจะอยู่ตรงไหน ยายมีจุดที่อยู่เนี่ยที่คุณคริน ไปเนี่ยนะฮะก็คือ
จุดที่เป็นประตูหน้าห้องทางเข้าออกตรงนั้นแค่เอาไว้นั่งไว้นอน
นะขยะเนี่ยล้นจากในห้องมาหน้าห้องอะไปถึงหน้าห้อง ห้องข้างเคียงด้วย
ซ้ำอะนะฮะใครจะเดินผ่านก็ไม่ได้นะฮะลำบากมากผ่านได้ก็เก่งอะ
พูดตรงตรงต้องอ้อมมาอ้อมบันไดแล้วก็ไปถึงห้องตัวเองเอา คุณยายทองคำเนี่ย
ชอบเก็บขยะนะครับเจออะไรเก็บหมดเก็บแบบนี้มานานสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ จนบางคนบอกโอ้โหคงไม่ใช่หรอกว่าเก็บไว้เก็งราคาไว้รอเวลาได้ราคาดีค่อยขายอะ
อาจจะแบบเก็บจนแบบชอบไปเลยหรือเปล่าโดยไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้
นี่เห็นไหมเราลองเดินอย่างเงี้ยเดินไม่ได้นะฮะตันนะครับท่านผู้ชมครับ
กลิ่นนี่แรงมากนะครับ ยายบอกว่าของส่วนใหญ่ที่เก็บไว้นะครับก็ไปเก็บมาจากข้างทางเอามาจากถังขยะนะครับ
ยายอยู่ที่นี่คนเดียวนะพี่สาวเสียชีวิตไปแล้วคุณยายอายุเก้าสิบสี่นะฮะพี่สาวเสียชีวิตแล้วก็เลยอยู่คนเดียว
ถามว่าอาหารการกินคืออะไรก็อาศัยชาวบ้านที่เขาสงสารเขาให้ข้าวให้น้ำมากิน นี่ส่วนใหญ่ก็จะกินแต่ผลไม้ที่ไปหาได้เก็บได้ อืม
ค่ะ นี่คุณเขียนมาสอน คือยายทองคำคุณยายแกบอกว่า ถ้าเก็บของเก่าหรือว่ากองขยะพวกนี้นะคุณเขียนมาสอนถ้าได้ผลไม้มาอันไหนไม่เน่า ก็เอามากิน อันไหนเน่าก็ทิ้งไป ส่วนข้าวปลาอาหารก็อาศัยชาวบ้านแถวนี้ที่เขาสงสารเขาหยิบยืมให้นะคอืม ค่ะ รับแล้วห้องของยายล่ะที่อยู่คนเดียวเนี่ย ยายบอกว่ายายไม่มีเงินนะฮะไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรเลย
เพราะฉะนั้นที่ห้องไม่มีน้ำใช้ ไม่มีไฟใช้นะถามว่าเอาแล้วยายกินน้ำยังไงนะอาบน้ำล้างตัวกินนงกินน้ำทำยังไง
ยายรอเวลาที่ฝนตก อาศัยช่วงเวลาฝนตกก็ไปรองน้ำที่หน้าคอนโดเอามาใช้ ส่วนไฟฟ้าไม่มีนะครับก็อยู่แบบมืดๆนะฮะอืม
หลังจากที่เรานำเสนอเรื่องของยายทองคำไปนะครับเจ้าหน้าที่ของทางเขตสายใหม่นะครับก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาดูแลให้นะครับเดี๋ยวจะมา พาคุณยายไปดูแลให้กันแล้วกัน
ไปอยู่ในที่ที่จะได้มีคนดูแลมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้มีคนดูแลดีกว่านี้แต่ยายบอกยายไม่ขอไป ยายอยากอยู่ที่นี่รักห้องนี้จริงๆจากไปไหนไม่ได้จริงๆ
ทำไมโมโหก็ไม่ได้ ถึงว่ามันต้องเอาของอะไรมาทิ้งไว้ เก็บเยอะขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย
ก่อนนี้ไอ้ศักดิ์มันมาเอาขวดไปขายเดี๋ยวนี้มันไม่มาเอา

ตะกี้ได้กินมันอะเป็นส้มโอไปลูกหนึ่ง

เมื่อวานนี้ฉันก็กินเอก

คนมาดูแลมาทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยกลับมา ดีกว่าไหม

ฉันบอกให้หลานมาอยู่มันก็ไม่มากัน
แล้วฉันจะขายก็ไม่มีใครซื้อแล้วฉันก็อยู่ทูไปเนี่ย

ใช่ค่ะแต่ด้วยความที่คนก็เป็นห่วง

แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณยายบอกว่าคุณยายมีความสุขดี

คุณยายชอบและมีความสุขอะค่ะ

ก็แกคงอยู่แบบนี้แล้วแกก็มีความสุขของแก
แต่ว่าโดยสังคมโดยรวมใช่ไหม
ใช่ ห้องข้าง ค่ะ ของคนอื่นอะใช่ไหม

เนี่ยจะขายก็ไม่มีใครซื้อ
ก็เขาอาจจะมาเห็นสภาพแล้วเขาก็ไม่รู้จะซื้อยังไง

ส่วนเรื่องน้ำเรื่องไฟคือเป็นห้องตัวเองก็จริง

วันนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่เขตสายไหมนะครับ
มาช่วยเก็บขยะที่ห้องคุณยายมาเคลียร์พื้นที่ให้นะครับ
ท่านผู้ชมครับมาทำความสะอาดให้กับพื้นที่ของห้องคุณยาย

ถ้าจะมารับให้ไปอยู่ด้วยไปดูแลจะอยู่ที่บ้านไหนอะไรยังไงก็แล้ว
แต่เนี่ยของเจ้าหน้าที่เนี่ยยายไม่ไป
แต่ถ้าจะเคลียร์ห้อง ไม่เป็นไรเอาได้
วันนี้เขาก็ดำเนินการกันนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะเราก็ ถามว่าแล้วยายจะไปไหนนี่นี่เห็นไหม

ยายบอกเดี๋ยวไปธุระก่อนนะ
เดี๋ยวให้เขาทำไปก่อนเดี๋ยวยายค่อยกลับมาดู
ผมเข้าใจว่าคุณยายอาจจะกลัว

คือว่าจะพาไปไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือมาเคลียร์ห้องอะไรห้อง ยายก็อ่า ทำไป เคลียร์ได้
แต่ว่ายายแบบ กลัวจะพายายไปที่ไหน
เดี๋ยวจะพายายไปด้วยนะยายก็เลยออกไปก่อนดีกว่า
คุณยายก็ไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่อยู่ในคอนโดนะครับบอกว่าเห็นเจ้าหน้าที่มา
จัดการเรื่องขยะในห้องคุณยายก็ดีใจนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยเวลาฝนตกแล้ว
ลมมันพัดแรงมันก็ส่งกลิ่นเหม็นนะครับ
ห้องไหนอยู่ใกล้นี่โอ้โหต้องปิดประตูหน้าต่างหมดนะครับ
กลิ่นส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกลิ่นขยะ

นะไม่รวมกับกลิ่นอุจจาระปัสสาวะในห้องคุณยายอีก
จ้างให้เงินแก แกก็จะว่าเออเอาเงินมาก่อน แล้วเนี่ยเอาออกให้หมดเลยเงินไม่ไหวเดี๋ยวก็ขนมาอีกถ้าตราบใดตัวยังอยู่นี่แล้วเดี๋ยวก็ขนขนอยู่แล้ว คือเราอยากให้คุณยายเนี่ยเหมือนออกไปอยู่ข้างนอกเลยเหรอครับ อยากให้แกออกไปอยู่ข้างนอก ถ้าอยู่นี่แก
ก็ขนอีกอะ ยังไงก็ขนอีกอ่าสบายใจเดี๋ยวถ้าวันนี้ขนไปหมดนะ
สมมุติอย่างวันนี้ขนไปหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้ ขนมาอีก
ก็เป็นความกังวลใจของเพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะก็กังวลว่าเก็บขยะออกไปแล้ว
แล้วไม่รู้คุณยายจะไปเก็บมาไว้ใหม่อีกไหมไง
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มาพูดคุยแล้วก็ดูแลกันต่อไป

ใช่แต่หลายคนมองว่าเรื่องแบบนี้ต้องคุยกับคุณหมอด้วยนะคะ
จะมีคนบางประเภทที่รักความสะอาดมากล้างมือแล้วล้างมืออีก
แต่บางคนจะชอบเก็บของเก็บเก็บจนกลายเป็นปัญหา

อาจจะต้องให้แพทย์มาช่วย ต้องให้ทางเขตเอาแพทย์มาช่วยหน่อย ใช่ อะไรแบบ